เรื่องราวของตัวเลขผ่านไปค่ะมาดูเรื่องราวของแรงรักแรงศรัทธากันดีกว่านะคะ
ของนักร้องเสียงดีคนนี้คุณแซคชุมแพรค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นสายบุญชอบทำบุญตลอดนะคะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเวลามีแบบว่างานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ที่ไหนก็ไปตลอดเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มคอเต่าเล้าใจคนนี้นะคะคุณแซคชุมแพรค่ะ
เพราะเจ้าตัวบอกกับเรานะคะว่าตอนนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจค่ะ

อันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วก็พกติดตัวตลอดนะคะเวลาเราไปงานไปสัมภาษณ์ก็จะเห็นน้องแซคเนี่ยค่ะ

ใช่นะคะคืออย่างนี้หนุ่มแซคเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะคะว่ามีอยู่ช่วงนึง

คือเหมือนจะได้งานชิ้นใหญ่มาสักพักดิวไม่ได้

นะที่เหมือนแซ็กจะเงียบแล้วก็ใช่
เหมือนดังเพลงแรกแล้วหายไปเลยเลยคุณผู้ชมนะคะ

ก็เลยนึกถึงหลวงปู่ศิลาทันทีค่ะ
จากนั้นนะคะก็มีคนบอกว่าให้ไปสืบต่ออีกอันนึง

โหเขาบอกว่าเหรียญนี้เขาบอกว่ากันว่านะคะ

คือจะบอกว่าคุณแจ๊คชุมแพรเนี่ยเขาแบบเนี่ยเป็นเหมือนเซียนพระเลย
พระเกจิดังเยอะมากจริงนะคะ

ก็เอามาบูชาแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชม

แล้วแต่ละเรื่องก็คือว่าโอ้โหปัง
เรตติ้งดีทั้งนั้นฟังเสียงหน่อยค่ะ

พี่ชายผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปลองกราบหลวงปู่ดูครับผม
ผมก็เลยว่าผมเคยได้ยินชื่อหลวงปู่มานานแล้ว

แต่ผมอยากไปมากแต่ไม่ได้มีโอกาสไป
ก็มีคนทักท้วงมาว่าเฮ้ยช่วงนี้จะทำอะไร
แบบว่าเหมือนจะได้งานใหญ่อะ
แต่มันเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้

ผมก็เลยคิดคิดคิด

พี่ชายผมบอกว่ามีเหรียญรุ่นหนึ่ง
ที่เป็นอ่าที่ส่งเสริมดวงอ่า
ที่หลายคนที่เขาห้อยแล้วเขาประสบความสำเร็จ
ครับผมก็คือเหรียญเหนือดวงที่ผมที่ผมห้อย นะเหรียญเหนือดวง ค่ะเซียนพระอาจจะ